อีสานเนี่ยเขาจะมี ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ ครับ
เขาบอกว่าโอ้โหให้โชคให้ลาบมานักต่อนักแล้ว
ทีนี้ก็มีคนดวงเฮงรวมตัวกันเลยนะ

บรรยากาศที่บริเวณศาลแม่ฮันนี่หรือฮันนี่ศรีอีสานอดีตราชินีหมอลำ
ในพื้นที่อำเภอเมืองที่ศรีสะเกดเมื่อวานนี้คึกคักเลยโอ้โหมากันเพียบ
ชาวบ้านมามาจากหลายพื้นที่ครับ
แห่มาไหว้ขอพรขอโชคขอลาบ

ไลท์สำคัญอยู่ที่การแสดงหมอลำของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ศิลปินลูกทุ่งหมอลำชื่อดังเลยครับ
เจ้าของคณะอย่างคุณโจโยมนินก็บอกว่ามีเจ้าภาพนะ
เป็นคนกลุ่มคนดวงเฮงในอุบลราชธานีนี่แหละ

ศิลปินสาวน้อยมหัศจรรย์วัยสิบหกปีนี่ครับ
มากับรถของเขาโอ้มีตราแบทแมนด้วย
ให้มาแสดงหมอลำเพื่อแก้บน
หลังเจ้าภาพเนี่ยได้เลขเด็ดจากศาลแห่งนี้

ต้องไปแล้วนะใครไปอีสานต้องแวะแล้ว
แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานด้วยครับ
นอกจากนี้กลุ่มคนดวงเฮงก็ตั้งโรงทาน
แจกเข้ากล่องกว่าสามร้อยกล่อง
แล้วก็น้ำดื่มอีกกว่าเจ็ดร้อยขวดให้กับชาวบ้านที่มา
ขอพรที่ศาลแม่ฮันนี่ด้วยครับ

ใครเป็นสายแม่ตะเคียนทองมั่ง
ใครเป็นสายแม่ตะเคียนทองเชิญทางนี้
แม่ตะเคียนทองอายุกว่าสามร้อยปีนะครับ

ชาวบ้านไปที่วัดช้างทูลครับ

เมื่อวานนี้เนี่ยเขาไปไหว้ขอโชคลาภนะครับ
ส่องหาเลขจากแม่ตะเคียนทอง

เชื่อกันว่ามีอายุเก่าแก่กว่าสามร้อยปี
ลุงสุดเป็นสับปะเรอของวัดนี้นะครับ

ไอ้ตะเคียนทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับ
เจอตอนขุดคลองช้างทูล

ให้ชาวบ้านได้ไหว้ขอพรกันตามความเชื่อ
นะครับชาวบ้านก็แวะมาขอโชคลาภกันอย่างต่อเนื่อง

โอ้โหมาขอเลขเพื่อจะเอาไปเสี่ยง
เสี่ยงรับโชคเทศกาลสงกรานนี้แหละ
แล้ววิธีการขอเลขจะทำยังไงพี่

ฝาโลงเนี่ยไปหาซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะครับ

ทีมข่าวเลยเอาก้านเลขทูบมาฝากดีกว่า

เห็นไหมจะให้แฟนข่าวดูด้วยตาตัวเองครับ

หกห้าสองแต่ฝาโลงสิครับ